ที่จังหวัดมหาสารคามกันบ้างนะครับชาวบ้านมากันเป็นร้อยเลย
มาเข้าร่วมร่วมงานร่วมแรงร่วมใจในการอัญเชิญพระองค์ใหญ่ข้ามน้ำครับ
โอ้โห สาธุสาธุกันก่อนเลย นี่คือพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปปางสายญาติที่มีน้ำหนักกว่าเจ็ดตัน สาธุค่ะ
ข้ามไปเลยข้ามน้ำไปแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
จะเอาไปไว้ที่พักสงฆ์เกาะโน้นค่ะ

หมู่บ้านหัวหนองคู อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม
คือตอนแรกนะชาวบ้านเขาบอกว่าเอานี่ใช้ช้างเนี่ยช้างพลายสองเชือกลากก็น่าจะพอ
แต่ไม่พอครับช้างลากไม่ไหวครับ
ชาวบ้านเขาก็ต้องบอกว่าแบบนี้ต้องพึ่งรถแบ็คโฮ
มาช่วยลากอีกแรงหนึ่ง
พระถึงจะเคลื่อนที่เข้าฝั่งได้สำเร็จครับ
ก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่นะกว่าจะไปถึงที่หมาย สามชั่วโมงอะครับ
ทุลักทุเลแต่อย่างนี้เราได้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชน
นี่ถือว่าเป็นภาพความประทับใจแล้วก็เป็นภาพที่แบบว่า
เราได้เห็นการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านในพื้นที่อย่างแท้จริง
ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ประเพณีแบบนี้นะความร่วมแรงร่วมใจกันนะคะไปดู